ประเพณีสงการที่เชียงใหม่กันดีกว่า

วันนี้ผมมีพิธีกรรมดีมาให้ดูกัน
เขาเรียกว่าพิธีจุ่มน้ำทิพย์ครับ
นี่บรรยากาศเป็นไงยิ่งใหญ่อย่างนี้เลยนะ
เสริมสิริมงคลกันหน่อยในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทย
ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

ท่านเป็นประธานในการประกอบพิธีจุ่มน้ำทิพย์
โดยนำน้ำศักดิ์สิทธิ์จากเก้าแหล่งน้ำสำคัญในจังหวัดเชียงใหม่
มาประกอบพิธีนอกจากนี้คุณผู้ชมฮะ
ยังมีพิธีร่ารำบวงสวงให้แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเห็นไหม
น้ำที่แบบว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์มาบรรจบครบอยู่ที่นี่ที่เดียว
ทางอาจารย์ผู้ทำพิธีก็ได้วางควักข้าวแด่แม่พระธรณี
พร้อมกล่าวคำองค์การอัญเชิญเทพยดาที่ปกปักรักษาบ่อน้ำทิพย์
มารับเครื่องบูชานี่น้ำทิพย์อยู่ตรงนี้นะครับ
จากนั้นก็เป็นการประกอบพิธีสงฆ์โดยประธานในพิธีและผู้ที่มาร่วมงาน
ร่วมกันเทน้ำศักดิ์สิทธิ์จากเก้าแหล่งน้ำลงในหม้อน้ำทิพย์
เขาจะมีชื่อเรียกแต่ละจุดแต่ละจุดด้วยนะ
ระหว่างนั้นพระสงฆ์จำนวนเก้ารูปได้สวดพุทธมนตร์
เอาขอไปสวดพุทธมนต์และสวดชัยมงคลแบบโบราณ
และจะมีการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์น้ำทิพย์

และถ้าใครได้รับน้ำทิพย์นี้นะเขาเชื่อว่า
จะมีแต่ความโชคดี
และงานนี้ทำเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลสงคราน
เรียกแบบภาษาเหนือพูดอย่างภาคภูมิใจ
ไม่ให้ชาวล้านนาต้องผิดหวัง
ปีใหม่เหมียงจังใหม่ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผิดหวังละ ถอนคำพูด
ความรักในชาวเจียงใหม่อยู่แล้ว
ปี้นี่เวลาไปที่เจียงใหม่ปี้ให้เต็มที่อยู่แล้วใจใจปี้ให้เต็มที่ตลอด